แล้วไปพาพาไปเจอลูกชายเจ้าของตลาดดีกว่า
นี่คือตอนแรกหิวแล้วก็ไปเจอผู้ชายใช่ไหม
ใช่คือว่าจะพาไปตลาด
แต่ว่าคนนี้เขาเป็นพระเอกแล้วก็เป็นลูกชายเจ้าของตลาดจริง

หล่อด้วยรวยด้วยนิสัยดี
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นพระเอกขายดีนะคะมีละครสามเรื่องติดเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเจ้าตัวแจงบอกว่างานละครเยอะก็จริงแต่ไม่ใช่พระเอกลูกรักนะคะ
แค่ว่าจังหวะละครลงจอพร้อมกันพอดีค่ะ
รวมไปถึงละครเรื่องล่าสุดบุหงาสารี
ใช่เรื่องนี้ที่เขามีข่าวกับปรางกัณลันเนี่ยแหละค่ะ

แต่ว่าช่วงนี้เขามีข่าวก็พอดีคุณเจดเขามีข่าวแบบ
เลิกรากับคุณบิวอันนี้ข่าวลือนะ

แต่หนุ่มเจดเนี่ยบอกว่าจริงกับปรางเป็นเพื่อนกันนะคะ
เล่นกันแบบว่าขำนะคะแล้วด้วยความที่แบบว่าเขาติ๊ดเหมือนกัน
ชอบร้องเพลงเหมือนกันก็เลยแบบว่ายิ่งแบบเคมีเคใจได้ค่ะ
ส่วนผลงานเพลงนะคะหนุ่มเจดก็บอกว่าไม่ท้อพี่
เดี๋ยวก็ทำซิงเกิ้ลใหม่แน่นอนนะคะจะเป็นแนวแบบ

เราก็เอ๊ะมันเข้ากับข่าวหรือเปล่านะ
แล้วมันยังไงนะคะไปฟังเศษกันหน่อยค่ะ

มัน เหมือนมันเชื่อใจกันนะครับ
ว่าแบบโอเคอันนี้คืองานเราก็เต็มที่กับตรงนั้นอะไรอย่างนี้

รอฟังเพลงนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เรื่องธุรกิจครอบครัวตลาดสดพรพัฒน์
ไปเลยนะคะแถวรังสิตค่ะ
ตอนนี้ก็มีพี่ชายดูแลเนี่ยค่ะนี่เขาตลาดเขาเลยนะ
ซึ่งอนาคตหนุ่มเจดก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่พี่แจ๊กกะลีนว่างไหมไปช่วยหน่อย

แซวเล่นนะคะเขาบอกว่าเอาจริงพี่มันเป็นตลาดสดตื่นเช้า
เมื่อไหร่พี่แจ๊กกะลินจะว่างเห็นบอกว่าจะติดต่อไปทำสกรูปเบื้องหลังอยู่
เราก็แบบว่าโอ้อาหนุ่มเจดว่างเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะพี่ก็รอหนูอยู่นั่นนะจ๊
เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อไหร่พี่จะได้ไป เมื่อไหร่ผมจะได้ไปเหมือนกัน
เพราะว่าผมก็ไม่เคยไปเลยเขาเป็นตลาดขายส่งครับ
เขาก็จะเปิดแบบเปิดกลางคืนมากปิดแบบเช้าตรู่อะไรอย่างนี้ครับ
มันก็จะไม่ใช่เวลาทำงานของเรากัน
อาจจะเป็นแบบทำเป็นแบบพรีเซนเตอร์ตลาด